คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์หวาดเสียวกันหน่อยละกันค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สาแก้วเขาก็มีตลาดโรงเกลือ
แล้วจะมีไม้สอยผ้าที่มันแบบเอาไว้สอยผ้า
เกี่ยวผ้าบนแผงสูงใช่ยาวสามเมตร
ปรากฏว่ามันทิ่มเบ้าตาแล้วก็ทะลุไปถึงกระโหลก
เด็กที่โดนเนี่ยเป็นเด็กเจ็ดขวบเท่านั้นเองคุณผู้ชม
ภาพนี้คือเหมือนกับน้องก็นอนร้องขอความช่วยเหลือ

โดยอาสากู้ภัยมูลนิธิสว่างธรรมสถานอรัญญประเทศ
ก็ไปช่วยเหลือเด็กชายเพียตราวัยเจ็ดขวบ
น้องโดนไม้สอยผ้าติดอยู่ที่เบ้าตาขวา
คือตอนไปถึงเนี่ยนะ ร้องทุรนทุรายเจ็บปวดมาก
กู้ภัยไปถึงก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอรัญญประเทศนะคะ
อาการน้องเนี่ยสาหัสมากเพราะว่าไม้สอยผ้าเนี่ย
มันทิ่มเข้าไปที่เบ้าตาขวาแล้วตรงปลายไม้อะ
คุณจะเห็นใช่ไหมไอ้ที่เขาไว้เกี่ยวมันเป็นตะขอมันเป็นเหล็ก
ก็ปักอยู่ค่อนข้างลึกหมอบอกว่าจะต้องให้แพทย์เฉพาะทางที่มีความชำนาญเนี่ย
ผ่าตัดออก แล้วก็ส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
จากการสอบถามนางเหม๋ยกิมเป็นชาวกัมพูชานะคะ
ก็เป็นน้าสาวของเด็กวัยเจ็ดขวบก็เล่าให้ฟังบอกว่า
มาขายกุ้งสดที่ตลาดเย็นของตลาดโรงเกลือ
แล้วก็พาน้องเพียตราหลานชายมาด้วยทุกวันเลย
ก็จะปล่อยให้หลานวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนตามภาษาเด็กค่ะ
แต่ทีนี้พักใหญ่เนี่ยหลานชายวิ่งมาหาน้านะ
แล้วในมือเนี่ยมีไม้สอยผ้า ถืออยู่ด้วย
ซึ่งไม้สอยผ้านั้นปลายมันทิ่มไปที่เบ้าตาของน้องน้องแบบว่าร้องอะ
แล้วพอมาถึงน้าคือเหมือนกับว่าน้องก็เจ็บปวดไม่ไหวแล้ว
สลบไปตรงนั้นนะคะทีนี้น้าเห็นก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
พยายามโทรศัพท์เรียกกู้ภัยให้มาช่วยเหลือแล้วก็เอาหลานส่งโรงพยาบาล
ส่วนพ่อแม่ของเด็กตอนนี้ก็กำลังเดินทางมาจากกรุงพนมเปนนะคะ
เพื่อที่จะไปดูลูกทันทีบางทีเด็กปล่อยให้เขาเล่นกันอยู่
แล้วก็ต้องระวังด้วยค่ะ เจ็บแทน ไม่รู้น้องจะมองเห็นหรือเปล่า